ส่วนเมื่อกี้เห็นสอสอของผมทำอย่างนี้

แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นแมวน้ำแต่ว่าท่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะ

เป็นแมวน้ำขนปุย สายพันธุ์ อเมริกาใต้ครับเออ อยาก ดูอะ

อกจากความน่ารักของเขาแล้วเขายังแสนรู้ด้วยนะครับ

ซึ่งเขาเตรียมมาแสดง

แบ่งเป็นเพศผู้หนึ่งตัวเพศเมียสองตัว
อายุเขาหกปีแล้วก็เอาไปฝึกเลี้ยงที่สวนสัตว์นครราชศรีมาก่อน
แล้วก็ถูกส่งกลับมาที่สวนสัตว์สงขลานะคะ
คือเขาไปฝึกการแสดงกันก่อนนะคะ
เพื่อที่จะกลับมาปรับสภาพแวดล้อมแล้วก็เตรียมฝึกซ้อมการแสดง
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการแสดงโชว์ความสามารถ
แล้วก็ความน่ารักน่ารักให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ
นายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ค่ะผอของสวนสัตว์สงขลาบอกว่า
ต้อง ขอขอบคุณนะคะองค์การสวนสัตว์และสวนสัตว์นครราชศรีมา
ที่ให้ที่พักพิงแล้วก็ฝึกซ้อมก่อนที่จะส่งกลับมาอยู่ที่สงขลา
คาดว่าจะใช้เวลาฟื้นตัวนะคะปรับสภาพประมาณหนึ่งเดือน
หลังจากนั้นก็จะมีการซักซ้อมเพิ่มเติม
เรียนอะไรมาบ้างที่นครราชศรีมา
ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการปรับสภาพอากาศ

แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ความคุ้นเคยกับพี่เลี้ยงก่อนนะคะ

ช่วงเสาแรกของเดือนมกราคมปีหน้าเออ

ใช่ค่ะมีการนำออกมาแสดงความสามารถให้กับนักท่องเที่ยว

สัมผัสความน่ารักแสนรู้ของแมวน้ำสามตัวนี้

เขาก็พาน้องไปนะคะที่

แมวน้ำ น้อง แมวน้ำไปที่สถานที่อยู่ของเขา น้องแมวน้ำ